เนื้อคู่กันแล้วก็คงจะ
แคล้วกันไปดา

นี่ไงเพลงนี้ของคุณอาสอนเพชรเนี่ยค่ะ
เพลงบุภเพสันนิวาสมันสะท้อน

กันตลอดเวลาล่าสุดเล่นละครพูดภาษาชาวบ้านเป็นผัวเมียกันอีกแล้วจ้า
ต้องบอกว่าเป็นคู่ซีคู่บุญคู่กันจริงนะคะ

คู่นี้เขามักติดสอยห้อยตามไปทำบุญตามสถานที่ต่างค่ะ
แล้วด้วยความสนิทสนมกันเนี่ยค่ะบางครั้งชาวบ้านก็
โอ้ยเอ้ายิ่งยงไม่มากับเมียเหรอ

เขาเล่นเป็นแบบเป็นภรรยาเป็นสามีกันบ่อยนะในละคร
และด้วยเหตุผลกลนี้เองนะคะนี่เป่าหูเป่าปากให้ผัวอยู่นะคะ

ทำให้ผู้จัดละครหลายต่อหลายเจ้าค่ะ
จีบแม่ฮายกับพี่ยิ่งยงมารับบทสามีภรรยากันเยอะมาก
ยังไงอะพี่ยิ่งยงงงมากเลยค่ะ
มาแต่เช้านัดเมียมาบวงสวงพร้อมกัน

แม่ฮายมัวแต่ไปเสี่ยงเลขอยู่ ตื่นไม่ทันอยู่กับยายอ้อมแล้วนี่แหละ เอา
แล้วก็เหน็บเอาพาพี่ฮงพี่ฮายไปด้วยตลอดเนี่ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่เคยจนมาก่อน
พอมีอยู่มีกินเนี่ยก็อยากทำบุญหนุนพระพุทธศาสนานะคะ

ก็แบบมีญาติเยอะอย่างที่เรือนขวัญเจอมา

ความเชื่อนะ ปรากฏว่าเข้าฝัน ไม่ใช่อะไร
เขาตายไปประมาณแบบว่าไม่เกินเจ็ดวันแล้วเขามาเข้าฝัน
เขาบอกว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะทำบุญให้มันเยอะกว่านี้
ทำบุญทำทานให้เยอะกว่านี้มันเหมือนว่าหลังโลกความตาย
มันจะเป็นแบบเหมือนเบี้ยให้เราได้แบบว่าได้ใช้ชีวิตหลังความตาย
ได้เดินทางไปไหนมาไหน เหมือนเป็นการสะสม
บุญ แบบชีวิตของเราหลังความตายก็ได้ใช้แต้มบุญที่เราสะสมเองอย่างนี้หรอ
ไปฟังทั้งหมดเลยดีกว่านะคะทั้งเรื่องที่เมียในเรื่อง

เรื่องทำบุญด้วยจัดไปค่ะ ก็จริงๆ
อยากจะบอกให้ฮายมาด้วยแล้วก็จะได้มาพูดมาคุย

ต้องบอกว่าเราอายุมากแล้ว
เราทำงานมาเยอะแล้วแล้วก็เราก็พอกินพอใช้

แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านดิฉันคนอีสานเขาเชื่อแบบนั้นจริง
คือทำบุญไปก่อนคุณผู้ชมอย่าไปหวังผลเลย
ทำแล้วสบายใจก็เนี่ยห้อยพงห้อยพระเนี่ยมีความ
นึงนะการทำบุญไม่ได้อยู่กับแค่ในวัดอย่างเดียวนะคะ
อยู่นอกวัดเนี่ยเจอคนที่เขาลำบากดิฉันชอบมากเลย
เจอผู้เฒ่าผู้แก่ นะตามบ้านนอกเนี้ยให้แกสักร้อยสองร้อย อืม
แกอยู่มานานแล้วทำบุญกับคนอายุเกือบร้อยปีมันได้บุญนะ

ถูกแล้วนะคุณผู้ชมนะ